มาดูต่อกันที่สาวหน้าม้าผมบ๊อบนึกถึงใครไปไม่ได้
นอกจากพี่จินตราภูลาภนั่นเองนะจ๊ะ
มาครั้งใหม่บอกแล้วเกาะกระแสอินเทรนด์มากช่วงนี้
คิดเลยปล่อยเพลงใหม่มาชื่อเพลงว่าดาวติ๊กต๊อก
เพลงนี้พี่จินคอนเฟิร์มเลยว่าสนุกแก้เครียดขำจากทุกเรื่องอย่างแน่นอน
ท่าเต้นก็น่ารักให้ลูกสาวทั่วประเทศนำไปทำคอนเทนต์ในติ๊กต๊อกต่อกันได้ด้วยนะคะ
สิงหาคมนี้แม่จินมาแน่นอนนะคะ
แล้วก็เจอพี่จินรอบนี้เลยขออัปเดตเรื่องมาตรการในการทำงานกันหน่อย
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยศิลปินหลายค่ายหลายคนเขามีดราม่ากันมากมาย
กับการรับงานแสดงคอนเสิร์ตในสถานที่ต่าง
ทางทีมงานพี่จินมีการระมัดระวังเรื่องนี้ยังไงบ้าง
บอกว่าเป็นเรื่องที่ตระหนักเป็นอย่างมากทำให้ต้องคัดเลือกงานรับงานดี
งานในพงในผับคนแน่นพี่จินบอกว่าตอนนี้ปฏิเสธบ๊ายบายอย่างเดียวเลยค่ะ
ต้องมั่นใจว่างานที่จะรับต้องปลอดภัยทั้งตัวเอง
แล้วก็ทีมงานแหมชื่นชมพี่จินจริงเลยนะคะ
ก็อยากจะบอกว่ามันน่ากลัวแต่ก็ไม่ต้องตนกอะไรมากหรอกค่ะ
แต่ว่าเพียงแต่เราป้องกันอย่างที่มีเจลมีล้างมือแล้วก็การใกล้ชิดกันอะไรเนี่ยก็
ก็ไม่ต้องใกล้มากเนอะเราก็เซฟต่างคนต่างเซฟ
มันก็จะโอเคเนอะไปเที่ยวกันได้นะคะ
ข้างล่างที่ไปเที่ยวก็ดูแลกันเองเนาะ
สมมุติว่าเขาจะมาเต้นใกล้เราเราก็อาจจะนิดนึงอะไร
เมื่อก่อนนะคะคำว่าถอยนี่เหมือนหญิงเนอะ
เหมือนแบบว่าทำไมถือตัวจังแต่ตอนนี้เหมือนกับเข้าใจแล้ว
Safe ดีกว่านะคะ เพื่อความปลอดภัยของประเทศไทยเรา แหมสมกับเป็นดาว ติ๊กต็อก จริงๆนะคะพี่จินช่วงนี้ต้องให้เขาจริงค่ะ